ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ราศีกรกฎความรักคนโสด
จะพบรักได้โดยการสนับสนุนจากญาติและผู้ใหญ่
มีการชักนำให้รู้จักกันทั้งโดยตรงและโดยอ้อม

ครอบครัวจะสุขสดชื่นสรานรมอย่างน่าอิจฉา
ถ้ามีบุตรระยะนี้จะดื้อดึงปกครองยาก
สุขภาพให้ระวังระบบขับถ่ายผิดปกติ
เด็กเล็กในความดูแลจะนำเรื่องเดือดร้อนใจมาให้
หรือเจ็บป่วยเป็นไข้ความร้อนสูง
ระวังอันตรายจากของใช้ของมีคมในบ้านแต่ไม่รุนแรง
การเงินอาจได้เงินก้อนจากหุ้นส่วนคนรักหรือคู่ครอง
ถ้ามีปัญหาเรื่องเงินขอให้ออกปากปรึกษาเพื่อนหรือคู่คิดต่างเพศ
จะพบทางออกประกอบกับผลประโยชน์
การงานมีปัญหาเกี่ยวกับการลงทุนบ้างเล็กน้อย
จะหาผลกำไรได้ยากยิ่ง
งานที่ทำไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรืองานพิเศษ
จะมีปัญหาอุปสรรครุนแรงหรือบ่อยครั้ง
งานมีเกณฑ์จะโยกย้ายงานหรือเปลี่ยนตำแหน่ง
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์